มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีมวลชนอาสา
พยายามที่จะเข้าไปเก็บรื้อรวดหนามนะฮะ
บริเวณแยกอุรุพงศ์นะครับแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจนั้นเข้าไปปิดล้อมแล้วก็มีการควบคุมแก่นำ
รวมถึงในส่วนของมวลชนอาสาส่วนหนึ่งไปที่สนพญาไทย
เรามาติดตามความคืบหน้าของประเด็นนี้กันนะครับ
โดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับมีการเผชิญหน้ากัน
ระหว่างกลุ่มกาดวีโว่ที่มีนายปียรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณแยกอุรุพงศ์นะฮะ
โดยนายโตโต้หัวหน้ากาดอาสาวีโว่อ้างไว้แบบนี้นะครับ
บอกว่าชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาเรื่องของลวดหนาม
แล้วก็มีการสั่งปิดกั้นถนน
เอากาดไปรื้อบริเวณถนนอุรุพงศ์
โดยอ้างว่าจะส่งคืนทหารนะครับ
โดยบอกว่าที่ผ่านมาได้พยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
ให้มาเก็บภายในหนึ่งชั่วโมงแต่ก็ไม่รับการตอบรับ

แต่ยังมีอีกหลายจุดที่มีกองของรั้วลวดหนามนะครับอยู่ในที่สาธารณะ
ซึ่งหากเด็กเล็กหรือว่าประชาชนเดินผ่านไปมา
ก็อาจได้รับบาดเจ็บจากรั้วลวดหนามเหล่านี้ได้นะฮะ
แต่พวกตนหมายถึงกลุ่มของมวลชนอาสานำโดยโตโต้
เกือบสองร้อยคนก็จะมาเก็บรื้อลวดหนามตรงนี้
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มด้วยข้อหารักทรัพย์นะครับ
เหตุการณ์นี้พันธ์ตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
พร้อมกำลังตำรวจหลายกองร้อยทั้งควบคุมฝูงชน
แล้วก็ตำรวจสถานีตำรวจต่างนะฮะ
กดดันให้ทางกลุ่มกาดอาสาหยุดรื้อลวดหนาม
แล้วก็เปิดเส้นทางปกติโดยระบุว่าทรัพย์สินเหล่านี้

โดยการเจรจานั้นไม่ประสบความสำเร็จ
ทางตำรวจได้ใช้เครื่องขยายเสียง
แจ้งให้กลุ่มมวลชนทราบว่าอุปกรณ์ทุกอย่าง
รั้วลวดหนามและอื่นนั้นเป็นสิ่งของของราชการ
พร้อมให้เวลาทุกคนในการออกจากบริเวณพื้นที่
คือแยกอุรพงศ์นี้ภายในห้านาที
จากนั้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้พยายามกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อย
แล้วก็ได้มีการควบคุมตัวของแก่นำกาดอาสาวีโว่
นั่นก็คือนายโตโต้ปียรัฐจงเทพ
พร้อมกับกลุ่มกาดอาสาบางส่วนนะฮะ
ไปควบคุมไว้ที่สนพญาไทยนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะฮะบรรยากาศสดที่สนพญาไทนะครับ

ติดตามบรรยากาศได้จากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากสนพญาไทครับเชิญครับ

ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่นายปียรัฐจงเทพหรือโตโต้นะครับ
หัวหน้าของ นะครับรวมถึงกาดอาสาแล้วก็มวลชนบางส่วนนะครับ
ถูกควบคุมตัวมาที่สอนอพญาไทยนะครับ
ก็ทำให้มวลชนรวมถึงกาดอาสาที่อยู่ในกลุ่มวีโว่นะครับ
ได้เดินทางมารวมตัวกันยังบริเวณถนนด้านหน้าของสนพญาไทย
เพื่อเรียกร้องให้กับเจ้าที่ตำรวจนั้นมีการปล่อยตัว มวลชนที่ถูกจับตัวไปนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดยังที่บริเวณสอนอพญาไทยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับได้มีกลุ่มมวลชนบางส่วน
รวมถึงกาดของกลุ่มกาดวีโว่นะครับ
ที่มีนายปียรัฐจงเทพหรือโตโต้นี่เป็นหัวหน้ากลุ่มอยู่นะครับ
เดินทางเพื่อมารวมตัวกันยังบริเวณสนพญาไทย
เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจนะครับได้มีการปล่อยตัวแก่นำ
รวมถึงกาดอาสาที่ถูกควบคุมตัวบริเวณแยกอุรุพงศ์นะครับ
หลังจากที่ได้ไปรื้อถอนลวดหนาม
แล้วก็ถูกเจ้าที่ตำรวจจับ ควบคุมตัวมายังสนประชาไทยนะครับ
จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
ทางมวลชนได้มีการปิดถนนบริเวณด้านหน้าสอนอพญาไทย

ส่งผลให้ รถนะครับสามารถสัญจรได้บริเวณสัญจรได้เพียงเลนเดียว
ก็คือเลนขวาสุดของถนนบริเวณสอนอพญาไทยนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางทางเจ้าที่ตำรวจได้มีการกระชับพื้นที่ให้มวลชนให้มวลชนเนี่ยครับ
อยู่เพียงบนถนนบริเวณหน้าสอนอพญาไทยเท่านั้นนะครับ
ไม่ให้ ออกนอกบริเวณหน้าสอนอพญาไทยนะครับ
โดยส่วนบริเวณด้านในนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่า
ณตอนนี้นะครับก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนนะครับ
มายืนวางแนวเป็นแนวหน้ากระดานนะครับ
เพื่อไม่ให้มวลชนที่มาปากหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสอนอพญาไทยนะครับ
ได้เข้าไปที่ยังบริเวณด้านในนะครับ
ในขณะที่บริเวณด้านหน้านะครับคุณผู้ชมครับนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีด้านหน้านะครับก็จะเป็นกาดอาสาของกลุ่มวีโว่นะครับ
ที่ได้มีการรวมตัวกันบริเวณหน้าสนพญาไทยนะครับ
ได้มีการรวมตัวกัน เพื่อ เรียกร้องนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ได้มีการปล่อยตัว กลุ่มมวลชนรวมถึงกลุ่มกาดอาสาวีโว่นะครับ
ที่ถูกควบคุมตัวมายังที่สอนอพญาไทยอย่างที่ผมบอกนะครับ
ได้มีการแสดงสัญลักษณ์สามนิ้วแล้วก็เรียกร้องให้มีการ ปล่อยตัว
แกนนำทุกคนที่ถูกจับตัวไปนะครับ
ซึ่งแก่นำทุกคนนะครับณตอนนี้นะครับได้ถูกตำรวจควบคุมตัวไปอยู่ที่ บริเวณด้านในของสนพญาไทนะครับ
โดยทางตำรวจนะครับไม่เปิดประตูให้กลุ่มมวลชนหรือประชาชนที่เดินทางเข้ามานะครับเข้าไปด้านในสนพญาไทนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายนะครับ
ซึ่งจะมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชน
ประมาณหนึ่งกองร้อยนะครับมายืนประจำการ
บริเวณทางเข้าออกทุกประตูของสนพญาไทยนะครับ
ในขณะที่บริเวณด้านในนะครับจะเห็นว่า
ตรงประตูทางเข้านะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนพญาไทย
อีกจำนวนหนึ่งนะครับมายืนเฝ้าประตูทางเข้าด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มมวลชนฝ่าประตูเข้าไปยังสนพญาไทยได้
คุณผู้ชมครับซึ่งณตอนนี้นะครับ ทางกลุ่มมวลชน
รวมถึงกลุ่มกาดอาสาที่มาปักหลักอยู่ที่บริเวณสนพญาไทย
ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการยุติกันแต่อย่างใด
ซึ่งต้องมาติดตามกันว่าหลังจากนี้
กลุ่มมวลชนจะมีการยุติการชุมนุมกันที่บริเวณหน้าสนพญาไทย

ซึ่งณตอนนี้เราทีมข่าวเราจะยังปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่นะครับ
ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้ว

รายงานสดจากสนพญาไทยครับ

ก็ถือว่าเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแก่นำของกลุ่มกาดไว้
เพราะว่าทางโตโต้ปียรัฐก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าถึงห้องรับรองของสนพญาไทย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
หรือว่าแจ้งว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ

ก็ถือว่าเป็นจุดที่ยังมีมวลชนปักหลักอยู่ที่นั่น
เพื่อให้ตำรวจได้มีการรื้อลวดหนามออกไป
ทางตำรวจเองก็มีการวางกำลังอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับ

จากคุณวีรยุทธ์ปรานีผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดทางโทรศัพท์นะฮะมาจากแยกอุรุพงศ์

สำหรับบรรยากาศที่แยกอุรุพลตอนนี้
เริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
โดยเมื่อสักครู่เมื่อก่อนหน้านี้
หลังจากที่ทางกลุ่มแกนนำได้ถูกจับตัวไป
การเฝ้าสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีประชาชนบางส่วนนะครับ
ยืนที่จะกดดันแล้วก็ตะโกนโหไล่ตำรวจนะครับ
พร้อมทั้งกดดันให้ตำรวจเนี่ยเร่งในการเก็บลวดหนามออกจากพื้นที่นะครับ
หลังจากนั้นเมื่อไม่นานมานี้ทางตำรวจก็ได้มีการเก็บแบรีเออร์ขึ้นรถตำรวจแล้วก็นำออกจากพื้นที่
แต่ว่าลวดหนามก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับ
ส่วนสถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้ประชาชนนั้นก็เริ่มทยอยกลับ
ภาวะถนนก็เริ่มกลับเข้าสู่การใช้งานได้ปกติครับ
คือตรงนั้นก็ยังพอมีคนอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่ได้มีเหตุความวุ่นวายใช่ไหมฮะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ
หลังจากที่มวลชนบางส่วนนั้นได้มีการตะโกน
กดดันให้ตำรวจเนี่ยเร่งเร่งในการนำข้าวของออกจากพื้นที่ไป
พร้อมทั้งได้มีการต่อว่าตำรวจนะครับ
เนื่องจากไม่พอใจที่ทางตำรวจนั้นได้มีการกล่าวหาว่าทางทีมกาดเนี่ยเข้ามาบุกลุกทำลายทรัพย์สินของราชการครับ
ขณะเดียวกันรถเครื่องขยายเสียงของกาดอาสาวีโว่เนี่ย
ตอนนี้ได้มีตำรวจนะครับได้มีการล็อกล้อ
แล้วก็ รถเนี่ยก็ไม่สามารถเคลื่อนออกจากพื้นที่ได้ครับ ครับ
การจราจรช่วงนั้นเปิดตามปกติหรือยังฮะ
ตอนนี้เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ อืมนะครับก็
ถ้ามีอะไรคืบหน้าอะไรฮะรายงานเข้ามากับไทยรัฐเจาะประเด็นด้วยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องเทน้ำหนักไปตรงบริเวณที่สนพญาไทยนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่มีการควบคุมหัวหน้าของกาดวีโว่รวมถึงในมวลชนบางส่วนด้วยนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบ
หากมีความคืบหน้าใดทีมข่าวของเราจะรายงานมาทันทีนะครับ